ก็มีเรื่องหนึ่งชี้แจงตามคำถามที่สอบถามมานะครับ
เรื่องการผ่านมาตรการสองวัน

ก็นายกรัฐมนตรีก็จะมองเห็นว่ามีหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงนะครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของความร่วมมือของภาคธุรกิจเอกชนต่างๆนะครับ

วงความไปถึงในเรื่องของพี่น้องประชาชนต่างๆนะครับ

ที่จะต้องเอ่อมีรายได้นะครับ
ในช่วงวันเวลาอันยากลำบากนี้

โดยเฉพาะยิ่งประชาชนผู้มีรายได้น้อยนะครับ
แต่ก็จำเป็นต้องมีมาตรการที่เหมาะสมนะครับ
ในการดำเนินการเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในด้านสาธารณสุขนะครับ

เพราะเรายังวางใจในเรื่องเหล่านี้ไม่ได้นะครับ
ในภาพของการ เปิดร้านไป
ผมก็เห็นว่าหลายๆ ผู้ประกอบการนะครับ

แต่ละอย่างก็คงต้องปรับให้มันมีมาตรฐานใกล้เคียงกันไปนะครับ
ต้องดูคำนึงถึงมาตรฐานทางด้านสาธารณสุขด้วยเป็นประเด็นสำคัญนะครับ

อันนี้ผมได้สั่งการไปแล้วว่าจะต้องมีมาตรการที่ชัดเจน
ในการซื้อ ซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหล่านี้นะครับ
ว่าจะต้องมีปริมาณที่จะที่ซื้อได้ในแต่ละราย นะครับ
มีการเปิดตามเวลาที่กำหนดนะครับ
ไม่ให้มีการภาพการแย่งเช่นนั้นอีกถือว่า
ไม่ปฏิบัติตามมาตรการของรัฐนะครับ
อันนี้ก็ขอให้ภาคเอกชนร้านค้าต่างๆที่มีการขายสุรา
ต้องแบบตามมาตรการที่ออกไปนะครับ
งั้นก็จะต้องถูกปิดไม่ให้ขายอีกต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้มีมาตรการที่เหมาะสม
ในขณะนี้ก็เราก็เตรียมการไปสู่ระยะที่
ถ้าหากว่าสามารถผ่านระยะที่หนึ่งไปได้ สิบสี่ วันนะครับ
ก็มีอยู่หลายแห่งหลายเรื่องด้วยกันที่จะต้องเปิดในโอกาสต่อไปนะครับ

กรณีที่จะต้องมีประชาชนจำนวนมาก
ในการเข้าไปสถานประกอบการขนาดใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าต่างๆวันนี้ผมขอเตือนว่า
ท่านจะต้องกำหนดจำนวนปริมาณคนที่เข้านะครับ
ในสถานที่เหล่านั้นเป็นจำนวนจำกัดนะครับ
มีขบวนมีการทยอยเข้าไป

เหล่านั้นไม่เกินสักสองชั่วโมงทำนองเนี้ย

แล้วก็มีปัญหาการแย่งชิงอะไรต่างเหล่านี้
เพราะฉะนั้นทุกสถานประกอบการขนาดใหญ่ศูนย์การค้า

ตามช่วงเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับ

แล้วก็ต้องมีมาตรฐานในการคัดกรองคนที่เข้าไปสถานที่เหล่านั้นการวัดอุณหภูมิ
การใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมืออะไรทำนองเนี่ย
ก็กำลังพิจารณาในศูนย์โควิดอยู่นะครับ ว่าจะเปิดอะไรบ้างในระยะต่อไป
นั่นก็ขอให้ท่านเตรียมการให้พร้อมด้วย
สิ่งที่ผมเป็นกังวลก็คือว่าในสถานประกอบการขนาดใหญ่
อาจจะมีความพร้อมมากกว่านะครับเพราะมีเครื่องไม้เครื่องมือมากกว่า
มีทุนทรัพย์มากกว่า ก็ในส่วนของตรงกลาง
ท่านคงต้องช่วยด้วยนะครับอะไรที่ท่านต้องทำ
ก็ขอให้ทำให้ได้เราถึงจะเปิดได้นะครับ
เพราะฉะนั้น ก็ขอให้ท่านได้ มีมาตรฐานที่ที่รัดกุมนะครับ